ผู้ชายคนนี้เขาแต่งตัวเหมือนกับเสื้อคลุมลายพราง
แล้วถือเป็นท่อนเหล็กนะเอาเท้าน่ะไปถีบกันชนรถชาวบ้านเขา
แล้วก็เอาท่อนเหล็กไปทุบรถชาวบ้าน
เดี๋ยวคุณดูนะตอนที่เจ้าหน้าที่จับตัวได้
ชาวบ้านที่เขาโดนทุบรถเขาก็โมโหเอาคืนไปป้าบหนึ่งเหมือนกัน

เดี๋ยวค่อยว่ากัน เวลามึงเอาใครมาชนกูล่ะ ใครทำไมมึง มีไม่รู้จักมึงเลย รู้แล้ว พี่อย่าไปทำเขาเขาเป็นโรคประสาท
โอ้โหนี่แหละเหตุการณ์สองช่วงสองจังหวะนะ
ตอนอยู่บนรถได้ยินเสียงคนขับรถไหม?

เขาก็กลัวเหมือนกันถอนหายใจอยู่นะ
นี่คืออยู่ดีมาอยู่ขวางอยู่หน้ารถ

ฝ่ายผู้หญิงต้องถอยรถมาเพื่อหนีค่ะ
เอาจริงนะคุณถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
ผู้ชายแต่งตัวแบบนี้แล้วถือท่อนเหล็กอยู่หน้ารถ

กลัวแล้วดูนะตอนที่ผู้ชายมาข้างรถ

แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
แล้วก็ต้องหาคำตอบว่าสรุปแล้วคือคนนี้ใช่ทหารไหม
ทีนี้มันมีช่วงที่คนที่เขาโดน
หมายถึงคนที่เขาโดนผู้ชายคนนี้เอาท่อนเหล็กฟาดรถ
เขาก็โมโหไงมาถอดหมวกกันน็อกเล่าหมวกกันน็อก

นี่ชุดปกครองอำเภอคลองหลวงตำรวจรวมถึงชาวบ้านเนี่ย

คุณผู้ชมสรุปผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
นี่ต้องไปถามแม่เลยนะถามแม่ของผู้ชายคนนี้
แม่บอกว่าลูกแม่อายุสามสิบแล้ว

ซึ่งลูกแม่น่ะไม่ได้เป็นทหารหรอก
จริงลูกแม่เป็นรอปภเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ทีนี้พอรู้ข้อมูลจากแม่แบบนี้
เอาตัวขึ้นท้ายรถกระบะตำรวจเลยค่ะ
นำตัวไปที่สพคลองหลวง

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตรงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ต้องไปดูใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล

เขาไม่ได้ก่อเหตุกับรถผู้หญิงคันเดียวนะ
เพราะว่าไปก่อเหตุกับรถคันอื่นด้วย
เมื่อกี้เจ้าทุกข์หรือว่าคนที่ได้รับความเสียหาย

วกกันน็อกนี่แหละฟาดหน้าเลย